เกิดเหตุสลดล่าสุดขึ้นนะคะหนึ่งชีวิตแลกกับสองชีวิตค่ะ
หนุ่มเมืองอุดรไปเที่ยวทะเลที่หาดนางรำที่สัตหีบกับครอบครัวที่ชนบุรีนะ
ปรากฏว่าได้ยินเสียงชาวบ้านร้องตะโกนบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วย
จมน้ำคุณผู้ชมดูคลื่นนะค่อนข้างแรง
เขาคนนี้ผู้ชายคนนี้ค่ะตัดสินใจ
หนุ่มอุดรลงไปช่วยสองชีวิตรอดมาได้
แต่ตัวเองสุดท้ายถูกคลื่นซัด
ลงไปในน้ำต่อหน้าต่อตาลูกเมีย

และลูกอายุยังเด็กอยู่เลยค่ะ แล้วเสียชีวิตนะคะ
คนที่เป็นผู้ตายแล้วก็เป็นวีรบุรุษผู้เสียสละ
ก็คือนายวุฒิชัยเจริญธรรมอายุยี่สิบห้าปี

ทั้งนักประดาน้ำทั้งหน่วยกู้ภัย

งมร่างหาร่างของนายวุฒิชัย

ไปพบว่าห่างอยู่ห่างออกจากฝั่งไป

คือคุณวุฒิชัยไปช่วยน้องสองคนชายหนึ่งหญิงหนึ่ง
ผู้ชายก็คือน้องสิงหาหวังพลายอายุสิบห้าปี
ส่วนน้องผู้หญิงที่คุณวุฒิชัยไปช่วยรอดมาได้
ก็คือเด็กหญิงสุธางรัฐหวังพลายอายุสิบห้าปี
น้องสองคนกำลังจะจมน้ำแต่สุดท้ายสองคนรอด
คุณวุฒิชัยเสียชีวิตนะคะ
ทีนี้หลังจากที่เจ้าหน้าที่ค่ะนำร่างคุณวุฒิชัยขึ้นมาบนฝั่งได้
น้องสิงหากับน้องสุธางรัฐที่คุณวุฒิชัยไปช่วยได้คุณเชื่อไหม
โอ้โหเข้าไปกราบศพนะคะกราบศพเพื่อขอบคุณ
แล้วก็แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ค่ะ
ทีนี้จากการสอบสวนของตำรวจสพสัตหีบทราบแบบนี้บอกว่า
ขณะที่น้องกำลังไปเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานเพลิดเพลินเลยเนี่ยนะ
สักประมาณ ห้าถึงหก คน ปรากฏว่าเด็กชายสิงหาและเด็กหญิงสุทางรัฐ
ถูกคลื่นซัดออกไปจากชายฝั่ง
ตอนนั้นเนี่ยเด็กตะโกนร้องเรียกให้คนมาช่วยเหลือ
นักท่องเที่ยวก็เยอะตอนนั้นนะคะปรากฏว่าก็มีนายวุฒิชัยคุณวุฒิชัยเนี่ยแหละค่ะ
ใจกล้าเป็นนุ่มอุดรธานีซึ่งมาพักผ่อนกับครอบครัวที่ชายหาดนางรำ
เห็นเหตุการณ์ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะตัดสินใจรีบวิ่งไปเลยนะ
ไปช่วยน้องสองคนผลักน้องสองคนนะคะขึ้นกลับเข้าฝั่งได้อย่างปลอดภัย
แต่จังหวะนี้แหละค่ะเหตุการณ์ไม่คาดคิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเหตุร้ายก็เกิดขึ้น
เพราะว่ามีคลื่นลูกใหม่และลูกใหญ่ซัดร่างของคุณวุฒิชัยออกไปจากชายฝั่ง
ตอนนั้นคุณวุฒิชัยก็พยายามที่จะตะเกียกตะกายเอาชีวิตรอดขึ้นมาให้ได้
แต่แรงคนนะคะสู้แรงคลื่นที่มันคลื่นลูกใหญ่มันไม่ไหว
สุดท้ายคุณวุฒิชัยหมดแรงจมหายไปกับกระแสน้ำในทะเลต่อหน้าต่อตา
ต่อหน้าต่อตาผู้คนที่ส่งกำลังใจไปช่วยจำนวนมากนะคะ
ทีนี้เราไปพูดคุยสอบถามกับญาติของคุณวุฒิชัยก็คือนางสาวจิรานุชธรรมเมืองคุณบอกว่า
ตัวเธอเองและครอบครัวพาหลานๆมาเที่ยวพักผ่อนที่บริเวณหาดนางรำสัตหีบชลบุรี
พร้อมด้วยคุณวุฒิชัยสักพักหนึ่งได้ยินเสียงตะโกนจากชาวบ้านบอกว่า
มีเด็กถูกคลื่นซัดออกจากชายฝั่งกำลังจะจมน้ำผู้ตายได้ยินแบบนี้ค่ะ
รีบวิ่งไปดูเห็นแบบนั้นก็เลยพยายามที่จะลงไปช่วยเหลือน้องสองคน
แต่สุดท้ายตัวเองก็เสียชีวิตจมหายไปกับสายน้ำต่อหน้าต่อตา
คนจำนวนมากที่คอยให้กำลังใจอยู่บนฝั่งนะคะ
แต่ทีนี้เอาล่ะเรามาดูเรื่องราวในโลกออนไลน์กันหน่อยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยชาวเน็ตแห่ชื่นชมในความกล้าในความเสียสละ
ในความเป็นวีรบุรุษของคุณวุฒิชัย
ยกย่องให้คุณวุฒิชัยเป็นฮีโร่เป็นวีรบุรุษของเหตุการณ์ทั้งหมด

ส่วนเรื่องของความช่วยเหลือนะคะตอนนี้ก็มีหลากหลายหน่วยงานก็มาช่วยเหลือ
อย่างเช่น พลเรือตรีสุทินหลายเจริญผู้อำนวยการการท่าเรือสัตหีบ
เป็นผู้แทนผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบ
มอบเงินให้กับนางสาวกุณฑวีวรรณศรีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
เป็นภรรยาแล้วก็ลูกชายน้องอายุหนึ่งขวบเองค่ะ

ว่าราชการจังหวัดชนบุรีสสชนบุรีเขตแปด
ก็ร่วมกันมอบเงินจำนวนหนึ่งพร้อมกับเงินช่วยเหลือ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีการช่วยเหลือเรื่องของค่าใช้จ่าย
ที่จะนำร่างของคุณวุฒิชัยกลับภูมิลำเนาที่จังหวัดอุดรธานีด้วย
เอาล่ะก็ถือว่าเป็นข่าวเศร้าแต่ว่าเราก็มีวีรบุรุษหนึ่งคน
แต่ว่าไม่อยากให้เกิดวิรบุรุษแบบนี้นะคะ

ก็มีผู้เสียชีวิตก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยค่ะ